เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูการพาผู้ต้องหาคดีฆ่าปาดคอบัณฑิตหนุ่ม
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้กันนะคะ
ซึ่งก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของประชาชนที่อยากจะรุมประชาธรรมผู้ต้องหา
จนทำให้ทั้งตำรวจทหารระดมกำลังกันในการรักษาความปลอดภัย
เราไปย้อนดูบรรยากาศทั้งหมดนะคะ จากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ
ตำรวจและทหารกว่า หนึ่งร้อย นายต้องคอยกันประชาชนเกือบ หนึ่งพัน คน
ที่พยายามจะเข้ามาประชาธรรมนายกิติกรวิกาหาผู้ต้องหา
ที่ตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณปากซอยสุคลทัศวรรค์ ยี่สิบเจ็ด
หลังนายกิติกรและนายสุพัชชัยจันศรี
ฆ่าปัดคอชิงโทรศัพท์มือถือไอโฟนของนายวศินเหลืองแจ่ม
บัณฑิตมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสุขุมวิทย์
และเป็นอดีตพนักงานบริษัทการบินแห่งหนึ่งเสียชีวิต
เมื่อกลางดึกของวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา

เป็นเพียงหนึ่งในสี่จุดที่คนร้ายลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์
โดยจุดแรกเป็นบริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทรา
นายกิติกรเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ส่วนนายสุพัฒน์ชัยลงมือกระชากกระเป๋าของหญิงสาวรายหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ
นายกิติกรจึงลงมือเองในครั้งที่สอง
ซึ่งเป็นจังหวะที่นายวศินเดินเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนทางเท้า
จึงลงจากรถจักรยานยนต์และลงมือก่อเหตุ
จากจุดนี้ไปประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
ที่คนร้ายพยายามที่จะชิงทรัพย์หรือโทรศัพท์มือถือของนายวศิลป์
เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ถึงสองนาที
นายวศิลป์พยายามที่จะต่อสู้ขัดขืนเพื่อปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง
ก่อนที่เขาจะมาจบชีวิตที่จุดนี้ค่ะ
ภาพวงจรปิดที่บันทึกได้ทำให้เห็นว่านายวศิน
ต่อสู้เพื่อปกป้องทรัพย์สินของตัวเองอย่างสุดชีวิต
และพยายามดึงเสื้อของคนร้ายให้เปิดขึ้น
เห็นลายศักดิ์บริเวณแผ่นหลังอย่างชัดเจน
รวมถึงดึงหมวกกันน็อกของคนร้ายจนหลุดออกมา
ตำรวจจึงได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
นายกิติกรวิกาหะชาวนนทบุรี
ที่เข้าออกคุกเป็นบ้านหลังที่สองตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
นายกิติกรให้การระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไม่คิดว่านายวศิลป์จะเสียชีวิต
แม้จะยอมรับว่ารู้ว่าผู้เสียหายต้องต่อสู้
ยังไงผมก็ต้องคิดเพราะยังไงเขาผู้ชาย คือผู้ชายยังไงสัญชาตญาณมันก็ต้องสู้ แต่แต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องฆ่าเขาเลยนี่ แล้วแต่พี่จะคิดผมบอกพี่ไปแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา ด้านนายสุพัชชัยผู้ต้องหาอีกคนอ้างว่า
รู้จักนายกิติกรในเรือนจำและพ้นโทษพร้อมกัน
เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา

แต่ไม่คิดว่านายกิติกรจะฆ่าคนเพื่อชิงทรัพย์
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันจะฆ่าครับผมไม่รู้เลย
ชวนมากระชาก

ผมไม่รู้มันจะบ้าเกินขนาดนี้ครับ
จากนั้นผู้ต้องหาทั้งสองคนลงมือก่อเหตุอีกสองจุด

อีกหนึ่งจุดคือหน้าโรงพยาบาลสินแพทย์ถนนนวมิน
ซึ่งผู้เสียหายเล่าว่าคนร้ายทำทีเข้ามาถามทาง

ซึ่งภายในมีทรัพย์สินประกอบด้วยเงินสด ห้าพัน บาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องและเอกสารสำคัญ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำร้ายหรือทำอะไรเรา

เขาได้พูดได้อะไรก่อนไหมครับ ไม่ได้พูดไม่ได้พูด

เราเห็นเขาประชิดตัวเราเราถอยหลังเขาก็กระชาก
ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้

พร้อมกับชูป้ายที่มีข้อความว่า
ฆ่าคนตายต้องประหารชีวิตด้วย
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี